สวหนึ่งคนเลยที่ท่าทีชัดเจนมาตลอด
จนถึงกระทั่งเช้าวันนี้ก็คือสวกิติศักดิ
เมื่อเช้าให้สัมภาษณ์ตอนเจ็ดโมงเช้าตอนเดินเข้า สภา ใช่
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ค่อนข้างดุเดือดเหมือนกัน
บอกว่ายังไงมั่นใจว่าเสียงสววันนี้ที่จะโหวตให้คุณพิธาไม่น่าถึงสิบรวมไปถึง
พูดไปถึงวันที่สิบเก้าแล้วด้วยแล้วบอกว่าเดี๋ยวเลือดจะท่วมจอ
คือสวกิติศักดิ์พูดแบบนี้ฮะวันนี้เหมือนละครที่เขียนไว้
อันนี้ถอดคำพูดเลยนะ ไม่ได้นายกแน่นอน ค่ะ
หมายถึงวันนี้ยังไงยังไงก็ไม่มีการโหวต
คุณพิธาจะไม่ได้นายกและวันที่สิบเก้ากรกฎาคม
จะเหมือนละครอีกฉากซึ่งเป็นละครนองเลือด
ได้นายกนะแต่ได้แบบดุเด็ดเผ็ดมัน
คุณคือพอคุณพูดแบบนี้แล้วดิฉันเห็นมาแล้วอยากให้ฟังเสียงเองเลย
ว่าเสียงตอนที่ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าเป็นยังไง
ขอฟังเสียงสวกิติศักดิ์หน่อยค่ะครับ
ชัดก็คือว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
มีคำตอบที่จะตัดสินใจในวันนี้ เรียบร้อยแล้วครับ

งดออกเสียงทั้งหมดเหรอคะ?
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะอย่างที่เรียนนะว่า
ส่วนใหญ่สวส่วนใหญ่เนี่ยคงจะงดออกเสียงครับ
ยกเว้นกิติศักดิ์ผมให้สื่อเนี่ยจับตาวันที่สิบเก้า
สนุกสนานนะสนุกสนาน

กิติศักดิ์ก็รู้เท่าสื่อนั่นแหละนะครับ
แต่เป็นการคาดการณ์ทั้งหมดนั่นแหละนะ
สิบเก้าจะจบไหมครับหรือว่าจะมีต่ออีกครับ
ถ้าความเห็นของผมน่าจะจบนะ
น่าจะได้ว่าที่นายกนะ
นี่ครับเสียงสัมภาษณ์ของคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มไม่โหวตแน่นอนมาตั้งแต่ต้น
แล้วก็เมื่อเช้าอาจารย์ทั้งสองท่าน
คือสวหลายท่านเดินผ่านกล้องนะ
แต่สงวนท่าทีไม่ให้สัมภาษณ์
ท่าเดียวกันเลยนะอย่างนี้เลยนะ อ๋ออย่าเพิ่ง
แต่ถ้าถามว่าคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ

ก็อย่างกลุ่มของคุณเสรีสุวรรณภานนท์ใช่ไหมฮะ
คุณเฉลิมชัยคุณสมชายแสวงการก็จะเป็นกลุ่มที่บอกไม่โหวตแน่นอน
อาจารย์วิเคราะห์จากคำพูดของคุณกิติศักดิ์สบนะฮะ
คือเหมือนกับได้แพลมเอาแผนออกมา ให้เราได้ยิน อืม ค่ะ
นะครับ สิบเก้าเนี่ยได้นายกแน่
แต่แบบเลือดท่วมจอ ความจริงคำนี้ก็ ก็เข้าใจเป็นการเปรียบเปยนะครับ อ่า
คงเหมือนดูดูละครแล้วเลือดท่วมจอ
ผมเข้าใจว่าท่านหมายถึงอย่างนั้นคงไม่ได้หมายถึงนองเลือด อ่า
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ทีแรกฟังว่านองเลือดตกใจ อ่าครั
นะครับเขาหมายเลือดท่วมจอคงจะดุเดือดมาก
ก็แปลว่าจะมีแผนอะไรบางอย่างที่ทำในการโหวตครั้งที่สองละ
นี่คือเขาเหมือนปล่อยแผนออกมาทีนี้ข้อหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับ
ที่สวกิติศักดิ์ท่านพูดเนี่ย ส่วนใหญ่จะงดออกเสียง
แล้วก็อ้างว่านี่เรียกว่าปิดสวิตช์สวซึ่งผมย้ำว่าการงดออกเสียงไม่ใช่ปิดสวิตช์สว
การงดออกเสียงคือการไม่เห็นชอบ ไม่โหวตให้ ไม่โหวตให้ โหวตให้
เพราะนี่มันคือเสียงข้างมากของของคนที่งดออกเสียงด้วยไม่ใช่เสียงข้างมากของแค่ผู้ที่ออกเสียง
คือต้องเข้าใจว่าการพินาในสภามันมีเสียงข้างมากสองแบบ
แบบแรกเนี่ยเป็นเสียงข้างมากของผู้ออกเสียงเช่นการพินาร่างกฎหมาย
ก็แข่งกันระหว่างคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยใครมากกว่าก็ชนะไป
แต่เสียงข้างมากเรื่องนายกเขาเรียกเสียงข้างมากเด็ดขาด คือต้องเกินครึ่งของทุกคน
ไม่ว่าจะออกเสียงหรือเข้าประชุมหรือไม่ไอ้ตรงเนี้ยการงดออกเสียงคือการไม่เอา
โดยเฉพาะยิ่งวันนี้ไม่มีคู่แข่งถูกไหมครับ มันคือการไม่เลือกพิธา
ทีนี้สวกิติศักดิ์ท่านพูดงี้ส่วนใหญ่คงงดออกเสียงส่วนยกเว้นผม

ก็มีค่าเท่ากันไงไม่โหวตให้กับงดออกเสียงคือไม่โหวตให้
นั่นน่ะสิครับก็เลยพูดพูดแปลกคือถ้าเกิดมีมีสองคน
ก็ยังพอเข้าใจว่าไม่งดไม่งดออกเสียงแปลว่าเลือกอีกคนนึง
แต่มีคนเดียวแล้วไม่งดออกเสียงแล้วมันคืออะไรล่ะครับ
โหวตให้ก็ไม่ใช่อยู่แล้วคือพูดจาในแบบซึ่งฟังแล้วงง
แต่ว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยเห็นได้ว่ามีความท่านจะกล้าพูดอย่างนี้ได้ไง
แปลว่าท่านได้มีการดำเนินการบางอย่างใช่ไหม
เพื่อสิบเก้า สิบเก้าสำเร็จแล้วไม่ใช่พิธา

ก็แปลว่าที่ท่านพูดมาท่านพูดถึงแผน
ว่าจะมีนายกที่ไม่ใช่พิธาก็เลือกได้
แต่ห้อยท้ายว่าผมก็รู้เท่ากับสื่อนั่นแหละ
สวกิติศักดิ์ก็รู้เท่ากับสื่อนั่นแหละ
ก็เป็นการพูดเรียกว่ารับมือกับคำถามสื่อ
ถามมากก็ตอบแบบนี้ไปเพื่อจะไม่ต้องตอบต่อ
ที่อาจารย์ปริญญาพูดเปรียบเทียบกันระหว่างหนึ่งสวจะปิดสวิตช์
กับสวงดออกเสียงมันมีความสำคัญนะอาจารย์ใช่ไหมฮะ
คือคำว่าปิดสวิตช์เนี่ยสวบางท่านตีความมาแบบนี้
ที่เราจะปิดสวิตช์ตัวเองเราจะยกมือให้กับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมือง
ที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้
นั่นคือปิดสวิตช์ตนเองและเคารพเสียงของประชาชน
อันนี้คือความหมายของสวที่บอกว่าเราจะปิดสวิตช์แบบนี้
คืออย่างนี้หลักมันคือปิดสวิตช์สวคือต้องคิดว่า
ถ้าไม่มีสวใครเป็นนายกนั่นแหละครับปิดสวิตช์สว
แต่ถ้างด ใช่ไหมฮะก็คือก็จะไม่มีสวใครเป็นนายก
ก็คือพรรคอันดับหนึ่ง ใช่ไหม ครับ

เราพูดหลักการของประชาธิปไตยระบบรัฐสภา
การเลือกนายกในระบบรัฐสภาเนี่ยมันคือเลือกตอนเลือกสอสอ
คือมันพร้อมกันคือเลือกสอสอคือการเลือกนายกด้วย
แล้วหลักการคือพรรคอันดับหนึ่งรวมเสียงได้เกินครึ่ง
ก็เป็นนายก อันนี้ไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคลหรือพรรค ครับ
แต่คือหลักการของประชาธิปไตยระบบ
ส่วนความหมายของการงดออกเสียง
มีสวบางท่านให้ความหมายไว้แบบนี้อาจารย์
ตนเองไม่ต้องมีบทบาทในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
แต่ในความเป็นจริงแล้วการงดออกเสียงให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไป
ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อแคนดิเดตนายก
หรือนายกนอกบัญชีด้วยซ้ำ